แต่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย

งูเข้าบ้านคนเข้าไปกินสัตว์เลี้ยงเยอะมาก
เราก็เลยตัดสินใจรวบรวมบรรดางูหรือแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ที่มีความใหญ่ยาว ห้า อันดับประจำสัปดาห์
มาฝากคุณผู้ชมค่ะไปดู
อันดับที่ห้าค่ะเป็นเจ้างูเห่าตัวนี้
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรค่ะอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
เป็นงูเห่าที่น่ากลัวมากนะ
งูตัวนี้เลื้อยเข้าไปซุกอยู่ที่ห้องหลังบ้าน
ของชาวบ้านที่นั่นแล้วคุณดูดิมันดุร้าย
มันต่อสู้มันไปขดแล้วก็ซุกอยู่หลังแผ่นไม้กระดาน
ที่เขาตั้งพิงไว้แล้วกู้ภัยพอค่อยแง้มมา
แล้วใช้ไม้เขียมันก็แผ่แม่เบี้ยแล้วก็พ่นพิษใส่
พี่กู้ภัยก็ตกใจนะต้องร่นถอยกันออกมาก่อนเลย
แต่สุดท้ายก็สามารถจับพี่งูเห่าตัวนี้
กลับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จให้ดูชมหน้าค่าตาก่อนนะคะ
อันนี้คืออันดับที่ห้านะไปต่อกันที่อันดับที่สี่ค่ะ
อันดับที่สี่นี่เป็นงูสิงค่ะคุณผู้ชมความยาวอยู่ที่สองเมตรเลย
เจอที่ร้านนี้เลยจังหวัดอุดรธานีจ้ะ
งูสิงตัวนี้มันพยายามเลื้อยเข้าไปในร้านขายอาหารสัตว์แห่งหนึ่ง

ไม่แน่ใจไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับน้องใบตอ
แต่มันเลื้อยเข้าไปหลังจากที่มันกำลังเลื้อยเนี่ย
แล้วคุณรู้ไหมมันกำลังเลื้อยข้ามถนนและมันจะถูกรถทับ

งานนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์คีบเหล็กในการจับงู
เพื่อจับมันเข้าสู่ถุงกระสอบเพราะว่ามันโดนรถทับไงคะคุณ
เจ้าหน้าที่บอกว่าที่สามารถจับได้มันอาจจะเป็นเพราะว่า
งูสิงตัวนี้มันได้รับบาดเจ็บมาก่อน
มันก็เลยเคลื่อนตัวช้าไม่คล่องแคล่วก็เลยทำให้จับได้ง่ายสุดท้าย
ก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
มาสี่แล้วนะไปต่อกันที่อันดับสามจ้า
และอันดับที่สามก็คือเจ้างูหลาม
ความยาวประมาณสองเมตรที่ชัยภูมิตัวนี้นี่เอง

เพราะงูหลามตัวนี้มันบุกเข้าไปที่เล้าไก่ของบ้านแห่งหนึ่ง
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปเจอมันไม่เคลื่อนที่เลยนะ
มันนอนนิ่งเลยนะยอมให้จับแต่โดยดีเลย
เพราะมันเอ็ม ตัวมันบวมเป่งเลยล่ะคุณ
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้อุปกรณ์ห่วงเชือกในการจับนะคะ
แต่พอ มันจะรู้เฮ้ยจะถูกจับแล้ว มันก็เลยฮึดสู้ขึ้นมา อืมอืม

สุดท้ายพี่กู้ภัยเขาใช้วิธีอย่างนี้ค่ะ

พอเจ้าหลามเนี่ยเพลี่ยงพล้ำมองไม่เห็น
ก็ใช้มือเปล่าจับงูขึ้นมาที่บริเวณช่วงหัว
แล้วก็ดึงงูออกมามาดู

บอกเลยนะรอบนี้ต้องใช้คำว่ามันร้ายนักนะ
เพราะมันเขมือบเจ้าไก่ในเล้าไปแล้วถึงสามตัว โอ้โห

แล้วก็ขย่อนออกมาแบบแฮทริกด้วย

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าผมว่าไปดูอันดับที่สองกันเลย

โอ้โห ความยาวของมันสามเมตรครับ
เจ้างูเหลือมตัวนี้ที่จังหวัดเลยฮะ
แล้วก็ซ่อนตัวอยู่แถวนั้นมุ่งหวังที่จะเหมือบไก่ต่อ

น้ำตาตกเลยงานนี้

ใช้เวลาในการจับมันนะสักประมาณสิบนาทีได้
ก็นานอยู่พอสมควรสิบนาทีนะ
จ้ะ โอ้เห็นแบบนี้แล้วก็
โอ้ยเป็นห่วงเจ้ากงเจ้าไก่ซะเหลือเกิน จริง
แล้วดูเป็นบ้องอย่างนี้ผมว่าน่าจะเหมือบไปแล้วด้วย

ผมว่าคุณผู้ชมรออยู่อันดับที่หนึ่ง

ช่วยบอกผมทีนี่มันงูเหลือมหรืออนาคอนด้า

เขาบอกว่าความยาวประมาณสี่เมตรที่จังหวัดราชบุรี

ก็คาดว่าเจ้างูตัวนี้คงเขมือบแมวไป

แมวกับไก่ที่โรงเรียนแห่งนี้หายไป

ก็เลยเจอกับนักการพาโลง
แล้วก็โทรไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับ

คุณคะใหญ่กว่าขาพี่กู้ภัยค่ะ

เอามันใส่ถุงกระสอบทั่วไปไม่ได้
ต้องเอามาไว้แบบนี้ ใช่ครับ เอา ใส่หลังรถไปเลย

แล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะ
นี่คือเรื่องราวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
ที่ชวนให้ขนหัวลุกสุดสัปดาห์
ในที่เรารวมมากับสัปดาห์ที่ผ่านมานะน้องใบตอง
หวังว่ามันจะ ไม่มาทุกวันนะ คือให้ดู เนี่ย
ให้ดูถึงความใหญ่และดูถึงความน่ากลัวของมันแล้วด้วย
เวลาเจองูเนี่ยยังไงต้องโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อะงั้นแป๊บหนึ่ง เจองู ตรงนี้ ทำไม เจองูตรงไหน
ตรงหน้า ไม่มีบอกว่ากี่ทีกี่รอบแล้วน้องใบตอง ตรงหัวคุณเนี่ย
เขาบอกว่าให้เอาผ้าคุมหัวงู
เอาออกไปหมดแล้วไม่มีแล้ว
ขนลุกไปหมดเลยอะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า